เรื่องต่อไปเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวมากเลย
แล้วบางคนก็ยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตัวเองเนี่ยแพ้การกัดการต่อยของสัตว์อะไร
คือที่สุพรรณบุรีมีหนุ่มอายุสามสิบห้าปี

ในสวนขึ้นชื่อว่าในสวนมันก็จะมีสัตว์เล็กสัตว์น้อยแหละ
ไปเจ็ดวันแพ้พิษมดตะนอยจนถึงขั้นเสียชีวิตนะคะ
คุณผู้ชมที่ทำไร่ทำสวนอยู่
จะต้องไปเจอกับสัตว์เล็กสัตว์น้อยแบบนี้

เวลาถูกอะไรต่อยแล้วมีอาการที่มันผิดปกติ
หรือแพ้มากกว่าต้องบอกว่าอย่าชะล่าใจนะคะ
เพราะบางคนคิดว่าไม่เป็นไรถูกสัตว์ตัวเล็กกัด
เป็นตุ่มนิดนึงคันนิดนึงแสบนิดนึง

ใช่ค่ะถึงขั้นเสียชีวิตได้นะคะ
นี่เป็นภาพงานศพของนายอัศวินนกเล็กหรือว่าเอส

ตั้งอยู่ที่วัดคีรีทรงธรรมอำเภอเดิม
เดิมบางนางบวชที่สุพรรณบุรีหลังจากเสียชีวิตเมื่อวานนี้นะคะ
เหตุนี้เกิดจากถูกมดตะนอยต่อยเจ็ดวันที่แล้วค่ะ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีไปสอบถามกับนายกิติพันธวีวัฒนภงศ
กำนันนบเป็นกำนันตำบลวังคันอำเภอด่านช้าง
ซึ่งเป็นคนโพสต์เรื่องราวที่เกิดขึ้น
แล้วก็มีการแชร์มาในโลกโซเชียลมีเดียนะคะ
กำนันนบเนี่ยเล่าว่านายเอสมีศักดิ์เป็นพี่เขย
ที่ผ่านมานายเอสเคยถูกมดตะนอยต่อยมาสี่ครั้ง

ก่อนหน้านี้สี่ครั้งที่ถูกต่อยไปคลินิก

แต่ทีนี้ครั้งล่าสุดเนี่ยเป็นครั้งที่ห้าเนี่ยนะคะ
ต่อยขณะที่ไปตัดแต่งกิ่งลำไยในอำเภอด่านช้าง
หลังถูกต่อยมีอาการแน่นหน้าอกหายใจไม่ออก
ภรรยาก็รีบพาไปโรงพยาบาลด่านช้าง
ตอนนั้นนายเอสหมดสติ

แพทย์ทำการปั๊มหัวใจช่วยเหลืออยู่ประมาณ เจ็ดถึงแปด นาทีค่ะ
จนกระทั่งในเอสเริ่มฟื้นคืนสติกลับมา
แต่ก็ยังคงมีอาการชักเกร็งอยู่ตลอดเวลานะคะ
บรรดาพันรยาและญาติก็เลยตัดสินใจร่วมกัน
นำตัวส่งไปที่โรงพยาบาลเจ้าพระยายมราช
ดูอาการต่ออีก ห้าถึงหก วัน
คือ ห้าถึงหก วันที่ส่งต่อไปรักษาไม่มีอาการตอบสนองเลยนะคะ
กระทั่งช่วงเที่ยงของเมื่อวานที่ผ่านมา
นายเอสเสียชีวิตที่โรงพยาบาลค่ะ
สำหรับสาเหตุแพทย์ระบุว่าเกิดจากอาการแพ้พิษัทอย่างรุนแรง

เลือดหล่อเลี้ยงสมองไม่เพียงพอเกิดภาวะสมองตาย
และระบบหายใจล้มเหลวนะคะ
นายกิติพันธ์ยอมรับว่า
รู้มาก่อนว่านายเอสมีอาการแพ้รุนแรง

แต่ทุกคนก็ไม่คาดคิดว่าจะถึงขั้นเสียชีวิตขนาดนี้
ครั้งก่อนก็เคยถูกมาแล้วสี่ครั้งที่บอกไป
ถูกที่ข้างลำตัวต่อยที่ข้างลำตัว
ตอนนั้นก็มีอาการมีเนื้อแข็งมีบวมเป็นไต

ครั้งต่อมาอาการมันเริ่มรุนแรงขึ้น
โดยเฉพาะครั้งที่สองถึงครั้งที่สี่
มีผื่นแดงปากชาหายใจติดขัด

ก็หมอก็ฉีดยาให้แล้วก็หลับไปเป็นชั่วโมงก็หายนะคะ
ทางครอบครัวให้ข้อมูลเพิ่มเติมบอกว่า
ปกติแล้วนายเอสผู้เสียชีวิตเป็นคนสุขภาพแข็งแรงดี

แต่มีอาการแพ้ถ้าถูกมดตะนอยต่อยนี่แหละ

ถูกต่อยตัวเดียวนะคะจะมาฆ่าชีวิตนายเอสไปได้
และที่มีการนำเรื่องราวมาโพสต์

เอามาโพสต์ต่อแล้วก็ลักษณะตั้งเป็นสาธารณะ
เพื่อต้องการให้ทุกคนระวังและสังเกตอาการของตัวเองให้ดี
แม้จะถูกสัตว์ตัวเล็กกัดหรือต่อย
ก็ไม่ควรมองข้ามหลังจากนี้

ก็มีข่าวเกี่ยวกับตะขาบมันมากัดถึงขั้นเสียชีวิตก็มี

แต่ว่ามดตะนอยคือก็ไม่คาดคิดว่าจะถึงขั้นเสียชีวิตแบบนี้นะคะ
เอาล่ะต้องแสดงความเสียใจกับครอบครัวด้วยนะคะ
แล้วก็ขอบคุณมากที่เอาเรื่องราวนี้มาโพสต์เป็นอุทาหรณ์
เพราะว่าคนที่ดูข่าวเราอยู่จะได้ไม่ชะล่าใจนะ
ถ้าเกิดว่าถูกสัตว์ตัวเล็กมันกัด